คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อ

ดูเขาเห็นพี่ พี่คะลุงลุงมันขโมยเบียร์ ยิงยิงอะ เอายิงก็ยิงดิพี่

แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้
เขาก็ตะโกนบอกดูทะเบียนรถไว้ดูทะเบียนรถไว้
เนี่ยวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ

เห็นทะเบียนรถชัดเห็นหน้าตาชัด
ใส่หน้ากากอนามัยมันก็เดาได้แหละว่าเป็นใครถ้าเป็นคนในพื้นที่อะเนาะ
เนี่ยค่ะร้านสะดวกซื้อสี่แยกทุ่งสะดาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
คือผู้จัดการร้านเขาบอกว่าเห็นแล้วว่าท่าทางลูกค้าคนนี้ดูผิดปกติ

แล้วก็เลิกลักเลิกลักเขาก็พยายามจับตาดูแล้วแหละ
แล้วก็ไปดูภาพในกล้องวงจรปิดเห็นเลยว่าหยิบเบียร์สองขวด
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยเขากำลังมองซ้ายมองขวา
ลักลักลักลักอยู่ คือร้านสะดวกซื้อนี่เขามีกล้องทุกมุมนะฮะ
ทุกร้านด้วยค่ะเขามีกล้องนะคะนี่ค่ะ ข้างหน้าข้างหลังด้านในเนี่ย
เขามีกล้องหมด สองขวดนี่ แล้วตรงเคาน์เตอร์เขามีจอทุกช่องเลยนะ
ใช่ไหมของกล้องแต่ละตัว แบบกางเกงเขานะเห็นบอกนะ
แล้วใส่กระเป๋าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มุมตรงนี้มองไม่เห็น
เห็นไหมเนี่ย นี่ค่ะแล้วก็ทำท่าเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินเนียนไป
แล้วคุณอยู่หน้ากล้องพอดีนะ น้องเขาดักรอหน้าร้านแล้ว
อันนี้ตอนหนีออกไปเขาก็ตามไปถ่ายคลิปต่อฟังเสียงผู้ช่วยผู้จัดการร้าน
ค่ะ
เขามีปืน

ผู้กำกับสพแปลงยาวบอกว่าไล่ล่าตามจับตัวคนร้ายอยู่นะคะ
ใครพบเห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายหน้าตาแบบนี้
ตำรวจฝากบอกนะคะผู้ชายผิวคล้ำ
ลักษณะการแต่งตัวก็ใส่เสื้อยืดแบบนี้

ตำรวจสพแปลงยาวบอกว่าแจ้งข้อมูลมาได้

ตามจับตัวผู้ชายคนนี้ให้ได้นะคะ

คุณภาคภูมิบอกว่าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยกล้องวงจรปิดหลายจุดมาก
ด้านหน้าก็มีด้านนอกก็มีด้านในก็มี
แล้วเนี่ยมันก็เห็นภาพชัดว่าคุณไปทำอะไรไว้ไปดูภาพกันหน่อยค่ะ

ว่าผู้ชายคนนี้ที่ไปก่อเหตุไปคนเดียว
แล้วใจเย็นมากเปิดลิ้นชักค่อยหยิบเงินทีละช่อง

ขโมยเงินไปหมดเกลี้ยงลิ้นชักนั่นเลยนะคะ

แล้วก็อยู่กันสามคนเขาก็กลัวเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
เขาก็เพื่อความปลอดภัยเขาก็หลบไปริมฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ
แล้วคนร้ายก็เดินออกไปเนียนไหม
นิ่งเหมือนแบบใจเย็นมากเลยอะ

เพื่อความปลอดภัยค่ะประเด็นคือ
น้องพนักงานเขาเล่าให้ฟังว่าคนร้ายขู่ว่าถ้าไม่ส่งเงินมาจะฆ่าให้ตาย
แต่พนักงานที่ร้านเขาก็ไม่ได้หยิบให้ไงคะ
คนร้ายเลยเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็เปิดลิ้นชักแล้วหยิบไปเองเลยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหมือนกันแต่อันนี้ไม่รู้ทะเบียนรถค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เงินสดไป สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท
ตำรวจบอกว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดรู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
แล้วประเด็นก็คือตำรวจบอกว่าคนร้ายเนี่ยเคยมีพฤติกรรมก่อเหตุลักษัพมาก่อน
เคยมีพฤติกรรมในการเสพยาเสพติดด้วยนะคะก็น่าจะเป็นคนในพื้นที่ล่ะค่ะ
เหมือนกับคนร้ายมาดูลาดเหลาก่อนด้วยสองรอบ แล้วช่วงที่ก่อเหตุเป็นตอนดึกค่ะ ครับ
คนไม่เยอะเลยสบโอกาสเข้าไปก่อเหตุและพนักงานของร้านเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ
เดี๋ยวดูนี่นี่ต้องดูนี่ด้านหน้าเมื่อกี้จะเห็นชัดเผื่อใครรู้จักนะฮะ
เพราะรูปร่างอย่างนี้ใช่ไหม นะคะก็ดูรูปภัณฑ์สันธารถ้าเป็นคนในพื้นที่เหมือนตำรวจบอกนะ
เดี๋ยวคงติดอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดแน่ตอนนี้ยังไม่ติด ติดคุกฮะ ไม่ใช่โควิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตำรวจตามตามเจอเนี่ยติดแน่ ใส่เสื้อยืดมากูติดยังวะนี่